ตารางนิ้วแห่งผืนป่าทุกตารางวาแห่งผืนภัย
คือเขตความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่
ที่ต้องเสียสละและอุทิศตนเพื่อทำหน้าที่จริงนะครับ
สละทั้งหยาดเหงื่อสละทั้งชีวิต
เพื่อที่จะทำหน้าที่แทนคนไทยกว่า หกสิบ ล้านคน
ในการปกปักรักษาผืนป่านี้นะคะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อ
ว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้การลงปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้ง
ต้องเจอกับความยากลำบากอุปสรรคอะไรบ้าง
ติดตามตะลุยไปพร้อมกันนะคะ
กับคุณพัชรพลในวีรบุรุษพิทักษ์ภัยตอนที่สองค่ะ ผืนป่าสำคัญต่อชาติ
มากเพียงใด การลาดตระเวนย่อมสำคัญไม่แพ้กัน
ในทุกวินาทีนี้ยังคงมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
เดินเท้าภายในป่าอันเขียวขจี
เพื่อปกป้องภัยอันตรายที่จะเข้ามากล้ำกลายสมบัติของชาติ
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ที่ดูแลผืนป่ากว่า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ไร่ จะต้องแบกเป้สะพายขึ้นบ่าพร้อมกับอาวุธประจำกาย เดินเท้าลาดตระเวนตามยุทธวิธีที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
เพื่อออกทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
ทั้งการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดและการสืบเสาะหาข่าว
เหมือนกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกนายทั่วประเทศ
ครับหัวใจในการรักษาอุทยานแห่งชาตินะครับ
ก็คือการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่

ก็หนึ่งทำให้เราได้ทราบถึงสภาพป่านะครับ
สภาพสัตว์ป่าว่ามีอะไรที่ไหนอย่างไรมากน้อยครับ
อันที่สองเนี่ยนะครับเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเนี่ย
บุคคลภายนอกนะครับซึ่งมีความต้องการไม้
ต้องการล่าสัตว์เนี่ยจะมีมากน้อย
หรือมีมีหรือไม่มีเราไม่ทราบนะครับ
นั้นการลาดตระเวนเนี่ยถือเป็นหัวใจหลัก
ในการป้องกันรักษาป่าและสัตว์ป่า
กลยุทธ์ในการเดินป่าของเจ้าหน้าที่

เริ่มด้วยการวางแผนกำหนดจุดเป้าหมาย
ด้วยเครื่องมือสื่อสารและเครื่องมือนำทาง
เจ้าหน้าที่ทุกคนมีความสำคัญ
เนื่องจากการลาดตะเวนออกจับกลุ่มผู้กระทำความผิด
มีความเสี่ยงสูงกว่าการลาดตะเวนปกติ

ที่จะเป็นอุปสรรคต่อการลาดตระเวน

สภาพอากาศอาหารประทังชีวิต

จะต้องผ่านความลำบากมากมาย
กว่าจะปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นในแต่ละครั้ง
ภารกิจแต่ละครั้งในแต่ละภารกิจก็จะไม่เหมือนกันครับ
บางทีเราออกพื้นที่ที่มันร้อนหน่อย
แล้งไม่มีน้ำบางพื้นที่มีน้ำ
มีทากเยอะมีสัตว์ป่าเยอะ
บางพื้นที่ก็ขึ้นภูเขาสูงชันอะไรอย่างนี้

แต่มันก็ยังมีความเหนื่อยแล้วก็ความ ลำบาก
ก็ความเสี่ยงที่ที่ออกไปในงานแต่ละครั้งอยู่เหมือนกัน
จริงๆแล้วแต่ละครั้งในการเดินลาดตระเวนป่า
ถ้าที่เดินเข้ามาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า

กิโลในทางลาบกับหนึ่งกิโลในทางป่า
เพราะว่าในป่าเนี่ยขึ้นเขาลงห้วยตลอดเวลา

การแบกเสบียงอาหารต้องเตรียมไปโดยพร้อม

เราต้องแบกน้ำน้ำหนึ่งลิตรน้ำหนักหนึ่งกิโล
แต่เราอย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยต้องบอก
แบกไปทั้งหมด หก ลิตร หก ลิตรนั่นหกกิโลนั่นเฉพาะน้ำ
นะครับไหนต้องเสบียงอาหารอีก
ในการลาดตระเวนแต่ละครั้ง สามวันสองคืน
น้ำหกลิตรแทบจะไม่พอในการหุงหา

แสดงว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอในการลาดตระเวน
นายธีรยุทธ์ศรีบานเย็นพนักงานพิทักษ์ป่านายนี้
เดินลาดตะเวนเพื่อเข้าจับกลุ่มผู้กระทำความผิด

สามารถรวบตัวผู้กระทำความผิดได้สำเร็จ
ถึงแม้ตัวเองจะบาดเจ็บก็ตาม

เพื่อที่จะให้เขายินยอม
แต่ทีนี้เขาก็วิ่งหนีใช่ป่ะ เราก็ติดตามไปแล้วระหว่าง
ระยะ ระยะประชิดตัว
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเราจะถึงเขาแล้วล่ะ

ใช้ใช้มีดปลายแหลม
กาว หันมาสู้เราหันมาฟัน

บัง มือบังแล้วก็ โดนเข้าตรงนี้ฮะ
ครอบครัวและบุคคลรอบข้างของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ทราบดีว่าการเสียสละทุกอย่าง

เจ้าหน้าที่ทุกนายจึงรวบรวมกำลังกายและกำลังใจ
เพื่อเอาชีวิตรอดกลับมากอดคนที่อยู่ข้างหลังให้ได้
มันลำบากยังไงในการปฏิบัติภารกิจนะครับ
ภารกิจนี่คือแน่นอนมันอยู่ในป่า
มันลำบากตั้งแต่ก้าวแรกที่เราก้าวขาเข้าป่าเนี่ย
ความลำบากนี้เราอย่าเพิ่งไปเอาถึงเรื่องของภารกิจเลย
เราเอาเรื่องของง่ายๆก็คือเรื่องของ
ภัยไข้เจ็บหรืออุปสรรคที่มันเป็นสิ่งแวดล้อม
ปัจจัยสิ่งแวดล้อมมากกว่าเบื้องต้นนะครับ
แม้กระทั่งไข้ป่ามาลาเรียไข้เลือดออก
นี่คือเบื้องต้นละสองภัยธรรมชาติอะไรบ้าง
น้ำท่วม ลมพัดกิ่งไม้หักใส่นะครับหรือไม่ก็สัตว์มีพิษในป่า
สิ่งที่มันเป็นอันตรายเนี่ยที่จะทำให้เราเจอตรงนี้

ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง
ให้ข้อมูลว่าจากพื้นป่าอันกว้างใหญ่

มีเนื้อที่กว่า สามล้านสามแสนไร่
เฉลี่ยแล้วเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหนึ่งคน
จะต้องดูแลผืนป่ากว่า สี่พัน ไร่
อีกทั้งความพร้อมด้านอาวุธยุทธโปรกรณ์

หากเปรียบเทียบกับผู้กระทำความผิด

ก็พยายามที่จะสนับสนุนอาวุธ ใหม่ๆเข้ามาให้นะครับ
ในช่วงนี้เนี่ยก็อยู่ในขบวนการขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง

ก็มีสภาพที่ มันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ
ถามว่าเพียงพอไหม
ถ้าเราเรียนตรงว่าไม่เพียงพอ
แต่ถามว่า ขาดแคลนถึงขนาดไหนก็ยังพอมีใช้นะครับ
แต่ถ้าเราได้อาวุธใหม่ที่มีความใหม่มีความเพียงพอทุกคนเนี่ย
ก็จะทำให้มีความมั่นใจในการออกปฏิบัติงานมากขึ้น

ประกอบกับกำลังเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม่เพียงพอ

พนักงานเพิ่ม โดยผ่านแบบทดสอบการฝึกที่เข้มงวด
เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีความพร้อมเข้ามาทำหน้าที่พิทักษ์ป่า
พนักงานจ้างเหมาพิทักษ์ป่ารุ่นใหม่
ที่ตั้งใจเข้ามาร่วมอุดมการในการทำหน้าที่
รักษาผืนป่าตามแบบฉบับของพ่อ
ถึงแม้เขาจะรู้ดีว่าการทำงานจุดนี้ลำบากมากเพียงใด
ผมว่าอยู่กับธรรมชาติมันมีความสุขมากกว่านะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
เราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครนะครับ
เราอยู่กับป่ารักษาป่านะครับ
สิ่งที่ ชอบตรงนี้นะครับสำหรับป่าไม้
มีทั้งเหนื่อย บางครั้งก็ท้อเวลาเราเหนื่อยนะครับ
อย่างเช่นเวลาเราเดินเข้าไปลาดตระเวนในป่า

แต่ว่า มองมองกลับไปทำไมพ่อเราถึงทำได้
เราจะเดินตามพ่อเนี่ยทำไมพ่อเราถึงทำได้

ถ้าเราท้อแท้หรืออะไรเนี่ย
เราไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ตลอดเวลา

เพื่อมาทำตามความฝันที่คิดไว้ว่า
วันหนึ่งอยากเป็นคนดูแลป่าไม้

ทำงานเกี่ยวกับ พวกผลิตอะไรอะไรรถยนต์

เงินเดือนก็ประมาณหมื่นห้า
จริงแล้วเรามีความตั้งใจมานานแล้วครับ
แต่นี่ผมหาโอกาสยังไม่เจอ
อันนี้ผมพอดีผมมีโอกาสได้ดูทีวี

มีโอกาสถือว่ามันเป็นทางที่เราชอบด้วย

แต่อันนี้ในเมื่อเรามีใจรักแล้วนะครับ
ถึงมันจะลำบากเราก็ทนได้นะครับ
เพราะว่าคนส่วนน้อยนะครับ
ที่จะมองเห็นความลำบากจริงชีวิตตรงนี้
เพราะว่าคนข้างนอกเขาไม่มีโอกาสได้มาสัมผัส
ถึงวันนี้ยังมีเราที่เฝ้าป่า
ใจอ่อนล้าไปบ้างก็ยังไหว

แต่ทำผิดวันใดใครช่วยเอ่ย
อีกหนึ่งบทกลอนที่สะท้อนให้เห็นถึงกรอบ

ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนตรึกตองอยู่เสมอว่า
ไม่สามารถทำอะไรรุนแรงเกินกว่าเหตุได้
หากไม่เจอกับสถานการณ์คับขันจริงๆ
เพียงแต่เราเดินตามระบบให้ได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ย
มันทำให้เราจะต้องหาทางที่ ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นให้ดีขึ้น
ฉะนั้นพอมีระเบียบบีบบังคับมากๆขึ้น
การทำงานถึงแม้จะยากลำบากเราก็พยายามปรับตัวไปหาเขา

ที่ถามที่สอบถามทุกคนทุกคนรู้สึกอึดอัด

เหนื่อยเหนื่อยแล้วยังต้องมารับผิดชอบการกระทำ

การทำหน้าที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุปสรรคเกิดขึ้นมากมาย
ออกลาดตระเวนหลายวันต่อสัปดาห์
แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนเริ่มเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ
เนื่องจากผลตอบแทนกับการทุ่มเททำงานไปอย่างหนัก
มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ทุกคนล้วนแล้วอยากให้ครอบครัวสุขสบาย

แต่สิ่งที่ได้ไม่สมดั่งใจหวัง
ก็มีการคุยกันใหม่ก็เข้าใจ

เราต้องยอมรับชะตากรรมนะครับ
ก็เคยคิดก็เรียกว่าคิดผิดแล้วกันนะครับ
ตอนเป็นวัยรุ่นเราอาจจะสนุกกับงานนะครับ
ข้างหลังเราไม่ค่อยสนใจนะครับ
แต่ถามว่าความรู้สึกของคนที่เขาห่วงเราเนี่ย

วันนี้พ่อจะได้กลับบ้านไหม

หลายๆคนเกิดความท้อมาคุยกับผมว่า
เราทำงานในป่าเราเหนื่อยขนาดนี้

แต่นี่คือหน้าที่ที่เขามอบหมายให้เราทำ
เราจงทำให้มันดีที่สุดเราต้องทำ

จะได้มองเห็นว่ามันมีความเสี่ยงนะมัน

ในเรื่องของสวัสดิการบ้านพักเองก็ดีแหละ
เรื่องของเงินช่วยเหลืออะไรก็ดีอะไรพวกนี้

ผมว่าเขาจะทำงานให้เราได้เต็มที่
มุ่งมั่นความเสียสละอุทิศตนเพื่อรักษาป่าไม้ไทย

ย่อมได้มาซึ่งป่าที่อุดมสมบูรณ์
พวกเขาไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้
หรือแม้แต่จะลาออกจากการเป็นผู้พิทักษ์แห่งพงไพร

ถ้าเราแพ้ตรงนี้เราท้อตรงนี้ปุ๊บ
สิ่งที่เราเสียสละมานั้นมัน มันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้

ความเสียสละของพวกเราไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
แม้กระทั่งชีวิตแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวแม้กระทั่งเรื่องครอบครัว

เกิดมาเพื่อดูแลทรัพยากร
ก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วจะตัดไม้ไว้เยอะหรือเปล่า

แต่เราก็คิดว่าทุกคนที่มาทำงานที่นี่

การที่เราคิดว่าเรามาเรามีใจรักในการดูแลทรัพยากรแล้วเนี่ย
เรามาทำงาน โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยคิดอะไรว่า

แต่ความคิดที่ได้อะไรคือต้องการให้เขาคงอยู่ได้
ก็คือทรัพยากรป่าไม้ ทรัพยากรสัตว์ป่า
คงอยู่คู่ประเทศไทย
การดูแลผืนป่าของเจ้าหน้าที่ทุกนาย

ทุกภารกิจที่พวกเขาทำควรค่าแก่การเชิดชู
เพราะยังมีอีกหลายคนไม่รู้
ว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อพิทักษ์ไพรอย่างแท้จริง
ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าของผืนป่ามรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ไว้เป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานสืบต่อไป
และสัตว์ป่าของผืนป่ามรดกโภค
ทุกนายเย็นของใหญ่ไว้เป็นมรดกโภคแก่ลูกจานถือต่อไป